หลัดอำเภอดอนเจดีได้สั่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวน
กรณีที่นายกอบตดอนเจดีถูกชาวบ้านแจ้งความและกล่าวหาว่า
ไปทำร้ายร่างกายเข้าภายในสำนักงานอบตนะครับ
รายละเอียดเรื่องนี้เป็นอย่างไรติดตามจากรายงานครับ
นายอัฐศิษย์อารยางกูล ดรหนุ่มวัย สามสิบสอง ปี
เขาแจ้งความกับตำรวจภูธรดอนเจดีจังหวัดสุพรรณบุรี
เพื่อดำเนินคดีกับนายกอบตดอนเจดี
หลังเขาถูกทำร้ายร่างกายด้วยการบีบคอ
ขณะไปชำระภาษีที่ดินที่สำนักงานอบต.
เมื่อช่วงบ่ายวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
แม้เวลาผ่านมาสองเดือนดรหนุ่มคนนี้ยังงงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

แต่ยังถูกชี้หน้าแล้วพูดว่าเกลียดลูกเจ๊กเกลียดคนรวย
ยิ่งทำให้เขาสงสัยเพราะไม่เคยรู้จักกับชายคนนี้มาก่อน

จึงต้องการดำเนินการให้ถึงที่สุด
เนื่องจากมีพฤติกรรมไม่เหมาะสม ก็จับคอผมอย่างนี้เลยเฮ้ยพี่ พอพอรู้ว่าโดนจับคอปุ๊บเฮ้ยผมก็รู้ว่าไม่ดีละ แล้วเขาเขาบีบ เฮ้ยพี่ใจเย็นๆก่อนไม่มีอะไรเข้าใจผิดกัน เราไม่ได้ทำอะไร เออแล้วจังหวะนั้นมึงมึงไม่ต้องมาพูดเลยไอ้ห่ามึงจะเอาใช่ไหม อย่างเงี้ยง้างมืออย่างเงี้ย
ว่านะครับน่าจะเป็นเรื่องของแอลกอฮอล์ด้วยหนึ่งนะครับเพราะว่าเพราะว่าก็แอบได้กลิ่น
ด้านนายประสานบุญเกิดนายกอบตดอนเจดียืนยันว่า
เรื่องที่เกิดขึ้นไม่ตรงกับความเป็นจริง
พร้อมปฏิเสธไม่ได้ลงมือทำตามที่ถูกกล่าวหา
และจะชี้แจงกับคณะกรรมการสอบสวนเท่านั้น
ตอนนี้ถ้าเราพูดกันไปพูดกันมามันก็เหมือนว่า เรา เติมเชื้อไฟตั้งตั้งคนตั้งแรงแต่คู่มามันไม่ได้
ไม่ลามผมว่าไม่เกิดประโยชน์หรอกครับผมไม่กลัวอะไรหรอกครับเพราะผมไม่ได้ทำอะไรการศึกษาเนี่ย ไม่ทำให้คนเป็นลูกผู้ชายพอ
ผมบีบคอยังรุนแรงเลยถ้าคุณไม่ใช่ลูกผู้ชายคนระดับ
ขณะที่นายวรพบฉิมพันธ์นายกอบตไร่รถ
ผู้ที่รู้จักกับทั้งสองฝ่ายยอมรับว่า
โดยปกตินายประสานเป็นคนอารมณ์ร้อนพูดจาโผงผาง
มักควบคุมอารมณ์ไม่อยู่ส่วนเหตุกระทบกระทั่งนั้น
อาจจะมีเรื่องฝังใจกับครอบครัวนี้มาก่อน
เมื่อพบกับญาติจึงแสดงอาการไม่พอใจ
สำหรับการดำเนินคดีหลังผู้เสียหายเข้าแจ้งความในข้อหามินประมาท
ตำรวจสพดอนเจดีได้สอบปากคำผู้เสียหายแล้ว
และเตรียมเรียกพยานที่อยู่ในเหตุการณ์
ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่อบตมาให้ปากคำ
ก่อนจะทำการเรียกตัวนายประสานสอบปากคำต่อไป
ส่วนการดำเนินการทางวินัยประหลัดอำเภอดอนเจดี
อยู่ระหว่างการตั้งคณะกรรมการสอบสวนเรื่องราวที่เกิดขึ้น ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน